คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งนะครับ
แต่บ้านหลังนี้เป็นของป้าปูสมุทรปราการ
จำกันได้ไหมว่าป้าปูคือใคร
ป้าปูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะจบปริญญาโทนะคุณนะเก่งภาษาอังกฤษ
เรียนดีเงินดีรายได้ดี
แต่ว่าเจอมรสุมชีวิตหลังจากนั้นเธออยากอยู่คนเดียว
ขยะไว้เต็มบ้านกลายเป็นข่าวเป็นคราวเมื่อปีหกสาม
แต่คราวนี้นะฮะเกิดเพลิงไหม้
บ้านที่เก็บขยะของป้าปูนี่แหละครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเห็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไหมฮะ
ต้องเดินบนกองขยะเข้าไปภายในบ้านของป้าปูนะครับ
บ้านหลังนี้เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นภายในหมู่บ้านมันธนา
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวธมนต์วันศักดิ์วิระวงศ์
หรือว่าป้าปูอายุหกสิบสามปี
หลายคนบอกป้าปูใครนะป้าปูใครนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
ต้นเพลิงอยู่ชั้นล่างฮะลามไปถึงชั้นสองนะครับ

ต้องเผชิญเพลิงและควันไฟอุปสรรคชิ้นใหญ่ก็คือเนี่ยฮะ
กองขยะกองมหมาที่หน้าบ้านป้าปู
และภายในบ้านป้าปูที่ป้าปูเป็นคนเก็บเอาไว้ด้วยนะครับ
กว่าจะปีนป่ายกองขยะเข้าไปได้กว่าจะคุมเพลิงไว้ได้
แล้วมันมีแบบโอ้ไฟละอุอยู่ข้างใต้นะคุณ
เจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความยากลำบาก

ว่าขยะที่ป้าปูเก็บไว้มันเป็นยังไง

คุณภาพซ้ายมือใช่ไหมที่มันเคยเป็นข่าวเมื่อก่อนเนี้ย
ที่บอกว่านักข่าวของเรากว่าจะไปคุยกับป้าปูได้
นี่ถึงขั้นแบบจะปีนกองขยะเข้าไปคุยอะ
เทียบให้ฟังนะฮะดังนั้นเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ฟังก่อน
เอาความเสียหายในเบื้องต้นของเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับ
เมื่อคืนป้าปูก็เล่าให้ฟังแบบนี้
ลามขึ้นไปบนบันไดเลยป้าปูเนี่ยรีบเอาน้ำมาดับเองแต่ดับไม่ได้ดับไม่อยู่นะฮะและสุดท้ายไฟมันลุกลามเนี่ยก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยมาดับไฟนะครับป้าปูเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์บอกโอ๊ยห่วงห่วงแมวห่วงหมามาอยู่ข้างในเป็นสิบตัวเลยไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับอะแล้วท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ระงับเหตุเพลิงไหม้ได้
แต่เรื่องความเสียหายเดี๋ยวต้องสำรวจอีกทีนะครับ
เอาย้อนกลับไปหน่อยเมื่อปีหกสามเดือนกันยายน
บ้านของป้าปูเคยเป็นข่าวดังมาก่อน
เพราะว่ามีข้างบ้านโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
บอกแบบนี้ครับบอกว่าโอ้โหจากรูปนะ
บ้านผมอยู่ฝั่งขวาประตูเหล็กดำน้ำตาล
แต่กูต้องทนกับกลิ่นขยะและเสียงหมาที่เห่าหอนทุกวันหลังเที่ยงคืน
โอ้โหแม่กูก็แทบไม่ได้นอนเพราะเสียงหมาเห่า
ในบ้านก็มีขยะเต็มไปหมดเลยล้นออกมานอกบ้านแบบนี้
ใครก็ได้ช่วยจัดการหน่อย
ครั้งนั้นนะฮะทีมข่าวของเราก็ลงไปคุยกับป้าปู
ป้าปูบอกโอ้โหก็ป้าชอบเนี่ย
ทำไมป้าอยากเก็บของเก่าอยากเก็บขยะแล้วเอาไปขายเนี่ย
แล้วป้าก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นสิบสิบตัวเลยนะครับ
สอบประวัติดูแล้วป้าปูนะจบปริญญาโทมสุโขทัยนะคุณนะ
เก่งภาษาอังกฤษตอนทำงานเงินเดือนดีเลย
แต่เจอมรสุมชีวิตและป้าปูคราวนั้นก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
เบื่อคนฉันเบื่อคนฉันอยากอยู่กับหมากับแมว
ฉันอยากอยู่กับกองของเก่าเพราะฉันจะเก็บของเก่าขาย
แต่ทีนี้เจอมรสุมชีวิตรถฉันก็ไม่มี

ฉันก็มุดเข้ามุดออกบ้านอยู่แบบนี้คุณ
นี่เหตุการณ์ปีหกสามนะเป็นแฟ้มภาพนะ
เข้าออกบ้านแบบนี้จนเป็นข่าวดัง
เพราะว่าชาวชุมชนเขาอยู่กันไม่ได้นะครับ
โดยงานอบตบางฉลงก็ออกอุบาย
ขอซื้อขยะทั้งหมดจากป้าเป็นเงิน สองพัน บาท
และทีนี้ก็มีการพาป้าปูไปตรวจสุขภาพกายสุขภาพใจ
แมวแปดตัวและหมาอีกสิบตัว

แต่สุดท้ายคุณป้าปูยังใช้ชีวิตอยู่กับกองขยะ
ก็คือเหมือนกับไปเก็บขยะมาแล้วมากองที่บ้านมากองที่บ้านแบบนี้เน

ใช่ฮะจนใช้ชีวิตอยู่กับกองขยะ
และท้ายที่สุดเมื่อคืนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะครับ
แมวหกตัวของป้าปูหมาอีกห้าตัวของป้าปู
คำตอบที่ได้จากเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ที่เข้าไปช่วยชีวิตของทั้งหมาทั้งแมว
เจ้าหน้าที่บอกว่าไฟไหม้แบบนี้
และไหม้ที่กองขยะที่หมาแมวมันอยู่แบบนี้

ขนาดเจ้าหน้าที่ยังสำนักสำลักควันเลย

ป้าปูบอกว่าที่บ้านไฟดับมาสามวันแล้ว
สาเหตุน่าจะเกิดจากการที่ป้าจุดเทียนเอาไว้
แล้วก็หมามันคงไปกินข้าวแถวนั้น

ส่วนตอนนั้นป้าออกมาอยู่หน้าบ้านนะฮะ

พยายามจะดับเองแต่ดับไม่ได้นะครับ
อ่าคงเป็นเทียนนั่นแหละหมามันคงไปทำโค แล้วมันมันคงไปไหม้กระดาษอะกระดาษลังหนังสือ ใช่ ไปหาหมอเป็นอะไรไป ไม่ไม่จากข้างล่างก่อนใช่ไหม

ก็เลยเรียกน้องปานบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยให้เขาโทรเรียกให้หน่อย

รู้รู้รู้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรหนูจะอยู่ทำไมล่ะหนูห่วง ห่วงหมาห่วงแมวหนูมันออกหมดแล้ว

แต่สุดท้ายเขาบอกว่าหมาน่าจะรอดออกมาได้

โอ้ก็เคยเป็นเหตุอยู่แล้วนะป้าปู
ไว้แบบนี้กลัวว่าจะเกิดเพลิงไหม้
และสุดท้ายก็เกิดเพลิงไหม้จริงนะครับ